ชุดอนุบาล แต่งทหาร เมื่อวานว่อนเน็ตเลยครับคุณผู้ชมฮะ ชุดอนุบาลแต่งทหาร
นี่สัปดาห์หนึ่งแต่งกี่ชุดคะเนี่ย

คือถ้าครูบอกบอกว่าถ้าไม่สะดวกชุดนี้ไม่มีตังค์

แปลกแยกเพื่อนใส่อะไรอย่างนี้
เรามีลูกเราเข้าใจนะฮะเอาย้อนต้นเรื่องนิดนึงนะ
ประเด็นที่ชาวเน็ตคล่องใจคือเด็กอนุบาลมีชุดเยอะเหลือเกิน
มีสี่ชุดคือหนึ่งชุดนักเรียนปกติสองชุดพละอันนี้ก็ถือว่าปกติอะ
ชุดทหาร สี่ ชุดอาเซียนนะครับ
ล่าสุดนายนรงมุกดาแสงสว่างผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรีนะครับ
ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาผ่านวีดีโอคอลแล้วให้สัมภาษณ์บอกว่า
ชุดทหารที่เป็นข่าวนะเป็นชุดสำหรับทำกิจกรรมที่ชื่อว่า
กองพันธ์อารักขาแผ่นดิน ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้ว
เพื่อส่งเสริมการรักชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์
และเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนนะครับ
ให้มีวินัยสนุกสนานจัดขึ้นเฉพาะนักเรียนชั้นอนุบาลสามเท่านั้น
ส่วนเรื่องค่าชุดเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณชุดละสามร้อยบาท
โดยโรงเรียนพยายามหาร้านตัดชุดที่ราคาถูกที่สุด
เพื่อไม่ให้กระทบต่อค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
โดยก่อนเริ่มกิจกรรมได้สอบถามความคิดเห็นของผู้ปกครองแล้วนะครับ
ก่อนเปิดภาคเรียนทุกปีการศึกษาสมัครใจหรือไม่ท่านนะ
ท่านผู้ปกครองสมัครใจไหมนะฮะซื้อชุดให้ลูกแบบนี้
ถ้าผู้ปกครองท่านไหนลำบากใจหรือมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
โรงเรียนก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่แหละครับท่านบอกว่า
ก็อนุญาตให้ใส่ชุดอื่นมาเข้าร่วมกิจกรรมได้
หลังจากเป็นข่าวนะสิขณะนี้ทางโรงเรียนนะ
ได้ประชุมแล้วก็หารือกันแล้วออกแถลงการเบื้องต้นจากการประเมิน
อาจจะให้ยกเลิกการสวมใส่ชุดอาเซียนก่อนนะ
เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องแต่งกายของนักเรียน
สวมชุดทหารที่เป็นส่วนชุดทหารที่เป็นข่าวเนี่ย
โรงเรียนจะกำหนดแนวทางนะครับด้วยการช่วยจ่ายค่าชุด
ให้ผู้ปกครองครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายครับ
อะไรก็ตามนะทางโรงเรียนทุกโรงเรียนแหละนะครับ
ถ้าลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครองได้ลดก่อนครับเพราะตอนนี้
ไอ้ของที่จะเอาเข้าปากแพงเหลือเกิน คือถามกันตรงๆว่า
จำเป็นเหรอถ้าไม่จำเป็นอะลดเถอะ รัฐมนตรีตรีนุชเทียนทอง
ท่านก็สั่งตรวจสอบเรื่องนี้แล้วด้วยนะคะ